ข่าวนี้คนคนดูให้ความสนใจอยู่หลานชายอดีตรัฐมนตรีนะครับ
ถูกคุมตัวส่งฝากขังต่อสารอาญาแล้วนะครับ
ขณะที่ทีมทนายตั้มกับผู้เสียหายไปคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการข่มขู่แล้วมีการทำลายหลักฐานสำคัญครับ
นี่แหละครับอันนี้เป็นภาพเมื่อวานก่อนนะฮะ
ทนายความจากมูลนิธิทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมนะครับ
กับผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็พี่สาว
ไปที่สารอาญารัชดานะครับเพื่อยื่นคัดค้านการประกันตัว
นายอภิดิษฐ์อินทุลักษณ์หรือว่าเอ็ม

ผู้ถูกกล่าวหาในคดีล่วงละเมิดผู้เสียหาย
หลังจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตำรวจสอบปากคำนายอภิดิษฐ์นะครับ
ยาวเกือบเก้าชั่วโมงได้นะคุณผู้ชมนะฮะ
คือทำไมถึงรีบทำคือจะให้ทันส่งฝากขังในช่วงสายของวันนี้เนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นชั้นสอบสวนเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ฝ่ายผู้เสียหายรวมถึงนะครับ ทั้งกลุ่มเนี่ยปรึกษากันแล้ว

เนื่องจากเกรงว่าอีกฝ่ายจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานในคดี
แล้วก็ไปทำลายหลักฐานคือก่อนหน้านี้เคยขู่ไง
แล้วก็ทราบว่ามีการแชทพูดคุยกันแล้วไอ้หลักฐานเนี่ยมันถูกลบทิ้งไปบางส่วนแล้วด้วยฮะ
วันนี้ก็มายื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าหนูมีความกังวลว่ามันคือมันมีการข่มขู่มาแล้ว
แล้วทางหนูก็มีทั้งพยานหลักฐานแล้วก็เป็นห่วงทั้งครอบครัวด้วย
ครอบครัวเราด้วยครอบครัวพยานด้วยค่ะ
อยากจะให้พี่ทุกคนช่วย
ข่มขู่ในที่นี้คือเขาจะข่มขู่จะทำร้ายเราหรือทำให้เสียเสียชื่อเสียงยังไงบ้างครับ
ก็มีทั้งการให้เสียชื่อเสียงด้วยค่ะ
ตรงนี้ก็มีหลักฐานก็ทางทีมเขาก็เป็นฝ่ายพูดออกมาเองอะค่ะ
เอาแล้วปฏิกิริยาของอภิดิษฐ์เขาเป็นยังไงล่ะวันนี้
หลังจากตำรวจคุมตัวมาฝากขังนะครับก็เข้าทางประตูด้านหลัง
หลีกเลี่ยงนักข่าวแล้วต่างจากเมื่อวานนี่เมื่อวาน นะฮะ อืม
เมื่อวานนี้มาสนโชคชัยเปิดหน้าบอกพร้อมเปิดหน้าชน
พูดคุยตอบข้อสักถามกับนักข่าวอย่างเป็นกันเองเมื่อวานนี้นี่ฮะนี่
นี่ภาพของเมื่อวานนี้ เพจทนายตั้มโพสต์บอกว่า
ให้ทีมทนายพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีเพิ่ม
อีกสามข้อหาอะไรบ้างล่ะครับสร้างพยานหลักฐานเท็จ
ทำลายเอกสารแล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร
กรณีลบข้อความที่ติดต่อกับผู้เสียหายจากโทรศัพท์มือถือครับ
ล่าสุดทนายตั้มโพสต์อีกครับบอกว่าขอบคุณศาลอาญานะครับ
ที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะนะฮะ
ก็เดี๋ยวกลัวจะไปอย่างที่บอกครับขู่ก็เคยขู่
ทำลายหลักฐานก็ทำลายมาแล้วนะครับ
ทนายตั้มประกาศบอกว่าจะลุยคดีนี้เต็มที่
เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายครับ